ต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องที่ บีบหัวใจจริงๆ นี่คุณแม่คาใจเลยเพราะ ว่าฝากลูกวัยแปดเดือนให้กับเป็นพี่เลี้ยงอะเลี้ยงไว้ ก็หาดูตามอินเทอร์เน็ตดูเออคนนี้อะฝากไปเลี้ยงซะปรากฏสองวันครับ พี่เลี้ยงโทรมาบอกว่าลูกมีอาการชัก อืม ค่ะ ฮะ ค่ะ อืมสอง วันนี้อืม โอ๊ย ค่ะ อาเจียนด้วย น้องเสียชีวิตครับ
ตำรวจสภบางเสาธงสมุทรปราการครับรับแจ้งเหตุว่ามีเด็กเสียชีวิตอย่างปริศนาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งคือรับแจ้งบ่ายสามเมื่อวานนี้นะก็เลยไปตรวจสอบดูที่ห้องฉุกเฉิน
นี่คือร่างของน้องบิ๊กไบท์ น้องยังไม่ถึงขวบเลยนะอายุแค่แปดเดือนครับ
แล้วที่บริเวณลำคอและท้ายทอยมีรอยฟกช้ำด้วยอะคุณผู้ชมฮะแก้มขวาบวมน้องนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงผู้ป่วย ไปถามแม่ของน้องบิ๊กไบค์ชื่อนางสาวออนปรียาอายุยี่สิบหกปีคุณแม่ออนปรียาเล่าให้ฟังว่า แม่เนี่ยมีลูกสองคนบิ๊กไบค์เนี่ยเป็นลูกคนเล็ก ปกติบิ๊กไบค์ก็เป็นเด็กร่าเริงนะไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร ฮะ ค่ะ ต่อมาคุณแม่ก็นำน้องบิ๊กไบค์เนี่ยไปฝากเลี้ยงกับผู้หญิงคนหนึ่ง
แม่พี่เลี้ยงคนนี้เขาคิดค่าเลี้ยงวันละร้อยบาท
คุณแม่ก็เลยจ้างเลี้ยงสองวัน

คุณแม่ก็ไปฝากเลี้ยงอีกรอบหนึ่ง
ตกบ่ายพี่เลี้ยงโทรมาบอกว่า

มีอาการชักเกร็งด้วยแม่รีบกลับมาดูเลยนะ
พอมาถึงน้องหมดสติครับ
พออีกประมาณบ่ายก็โทรบอกว่าลูกชัก เขาบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะน้องชัก
พี่ไม่รู้จะทำยังไงอะ

รู้อยู่แต่ว่ามันสมควรโทรหารถโรงพยาบาลก่อนไหมคะ
จนตัวเด็กเขียวอะ
นี่แหละฮะคุณแม่บอกเลยรอจนเด็กตัวเขียวเลย

ก็เธอได้รับประสานมาจากศูนย์กู้ชีพประการ

แต่พอเขาไปถึงเนี่ยเด็กตัวเขียวแล้ว
แต่สุดท้ายก็ไม่ทันครับน้องบิ๊กไบท์เสียชีวิตไป

ก็ต้องถามเขานะว่าแบบว่าเฮ้ยคุณดูแลเด็กยังไง
จริงเวลาที่ตัดสินใจที่จะรับเลี้ยงเด็กคนไหนแล้ว
แม่เขาฝากทั้งชีวิตของลูกไว้กับคุณเลยนะ

พี่เลี้ยงบอกว่าจริงก็เปิดรับเลี้ยงเด็กมา
ก็มีพ่อแม่เอาลูกมาให้เลี้ยงอีกสักห้าถึงหกคน
แล้วแม่ของน้องบิ๊กไบท์เนี่ยตัวพี่เลี้ยงเด็กบอกว่า
ไม่ได้รู้จักมาก่อนเลยนะแต่สังเกต
สังเกตว่าน้องบิ๊กไบท์เนี่ยค่อนข้างงองแง
แล้วก็อาเจียนบ่อยอันนี้ในมุมของพี่เลี้ยงนะ
แล้วเขาก็บอกว่าจนเมื่อวานน้องเหมือนมีอาการ
อาการเหมือนเดิมเลยแล้วเราก็ถามเอาตรง
นักข่าวก็ถามไปตรงแหละมีการทำร้ายน้องไหม

ใช่แต่ว่าพี่เลี้ยงยืนยันว่าพี่เลี้ยงไม่ได้ทำร้ายน้องบิ๊ก
ไม่แต่ลักษณะที่น้ำแข็งเล่าเมื่อกี้
พี่เลี้ยงเขาพยายามจะบอกว่าเรื่องอาจงอาเจียนอะ
มีมาตั้งแต่ก่อนถึงมือฉันแล้วนะ แล้วมันเกี่ยวข้องไหมล่ะกับอาการอาเจียนเนี่ยทำให้ลูกตายนะ เออ ก็มาอยู่ในในในพื้นที่ที่แบบว่ามีคน น้องเขาร้องค่ะร้องตั้งแต่วันแรกที่เขามา
เลยอาการของเขาคือจะตกใจตลอดเวลาเขาเป็นคนที่ตกใจอะค่ะแล้วเหมือนแบบว่าเขาเขาถูกเลี้ยงเดี่ยวมาแล้วก็มาอยู่ในในในพื้นที่ที่แบบว่ามีคนเยอะๆใครกรี๊ดใครเสียงดังอะไรเงี้ยเขาก็จะตกใจแล้วก็จะร้องค่ะ อ่าแล้ววันที่สองมาเขาก็เป็นเหมือนเดิมแต่วันตอนที่เขาตอนที่เขาจะชักเกร็งอะ

พี่เลี้ยงยืนยันนะครับไม่ได้ทำร้ายเด็กนะ

แต่ว่าตำรวจได้เชิญตัวพี่เลี้ยงเด็กคนนี้
แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ไปสอบประคำอย่างละเอียด

ไบท์ก็ให้เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์
นี่แหละสำคัญนะครับเพราะว่าต้องไปชันสูตร

อย่างที่บอกไปคือลำคอและท้ายทอยของน้องบิ๊กไบท์
มีรอยฟกช้ำและแก้มขวาบวม
ทีนี้คำถามคือเกิดขึ้นก่อนที่น้องจะไปอยู่ในมือพี่เลี้ยง
หรือว่าเกิดหลังจากที่ไปอยู่ในมือพี่เลี้ยงแล้ว

พี่เลี้ยงบอกว่าน้องร้องมาตั้งแต่แรกแล้วเหมือนมีอาการเกร็ง
ร็งแต่ฝั่งแม่บอกว่าลูกฉันร่าเริงฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีเหตุการณ์ไม่มีอาการอะไรที่มันดูผิดปกติ
ทีนี้สิ่งที่จะพิสูจน์ได้คือผลการชนะสูตรออกมานี่แหละค่ะ
สรุปแล้วคือน้องเสียชีวิตจากอะไร
ร่องรอยพวกนี้มันเกิดจากอะไรด้วย

ถ้า ไม่ใช่ไม่สบายไข้สูงมาก จนอาเจียนอืม
การอาเจียนก็เป็น ลักษณะของอาการอย่างหนึ่งว่า
สมองได้รับการกระทบกระเทือนมา
อันนี้ วันนี้พูดตามหลักทั่วไปแต่เดี๋ยวต้องดูเรื่องนิติวิทยาศาสตร์
แล้วพอตามข่าวนี้นึกถึงตัวเองอะพี่เบิร์ต
เพราะอะไรถึงไม่ยอมที่แบบจ้างพี่เลี้ยง
ทำไมถึงยอมเหนื่อยมากอ่านข่าวก็เหนื่อยกลับไป
ก็ไปเลี้ยงลูกเองเพราะว่ากลัวเหตุการณ์แบบนี้
แต่อันนี้ใดก็แล้วแต่ เข้าใจนะ ครับ

บางคนไม่มีเวลาจริงก็ต้องฝากกับพี่เลี้ยง

ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกตัวเองหรอก
แต่พอพูดแบบนี้แล้วพี่เลี้ยงหรือเนอร์เซอรี่
ที่เขามีมาตรฐานถูกต้องและดีงาม
ก็มีเยอะแยะนะ แต่คุณต้องหาต้องเลือกอะ ใช่ ครับ
อันนี้เขาคิดค่าเลี้ยงวันละร้อยบาทเองนะ